เมื่อวานนี้แอปเป๋าตังค์ใครใช้ไม่ได้ขอให้ยกมือขึ้น
ผมว่ายกกันเต็มไปหมดนะฮะ
แล้วเวลาดีซะด้วยนะเวลากำลังเลย
กำลังกินกำลังจ่ายเลยเมื่อวานนี้ประมาณสักหกโมงเย็นได้ครับ
เป๋าตังค์มันล่มครับคุณผู้ชมครับ
กว่าจะใช้ได้นะฮะสองทุ่มกว่า
คนที่เขาใช้ตามโครงการเราชนะโครงการคนละครึ่งเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหกินเสร็จปั๊บใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มนะฮะ
ผู้พัฒนาแอปเนี่ยเขาชี้แจงบอกว่าคือมีคนเข้ามาใช้แอปจำนวนมากครับ
มันก็เลยระบบไม่สามารถรองรับได้
คือครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
แอปพลิเคชันเป๋าตังค์มันล่มคราวนี้ได้เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นวันเสาร์ต้นเดือนซะด้วย
ซึ่งมีการใช้จ่ายซื้อข้าวของซื้อกำลังกินข้าวกันเลยนะฮะ
มากกว่าปกติกว่าวันธรรมดาว่างั้นเถอะ
พอแอปล่มไม่นานครับบรรดาผู้ใช้ในทวิตเตอร์ต่างเข้ามาทวิตข้อความ
แล้วก็ถามหาสาเหตุว่าทำไมแอปล่มนี่แหละฮะ
เมื่อไหร่ระบบจะกลับมาจ่ายเงินได้ตามปกติ
ในช่วงที่แอปล่มนะครับคุณผู้ชมเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เมื่อวานนี้ส่งข้อความมาเล่ากันหน่อยผ่านหน้าจอทีวีนะครับใน
ในไลน์ของไทยรัฐเนี่ยนะฮะ คือเวลาซื้อสินค้าแล้วต้องสแกนเงินเนี่ยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราชนะคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน
มันจะขึ้นบอกว่าขออภัยไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้
กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลังหรือติดต่อ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ จนเวลาผ่านไปสักชั่วโมงกว่าครับ
กรุงไทยแคร์ของธนาคารกรุงไทยเนี่ยที่เป็นคนดูแลและพัฒนาแอปเป๋าตังเนี่ย
ชี้แจงบอกว่าเนื่องจากมีผู้ใช้งานแอปเป๋าตังค์เป็นจำนวนมาก
ธนาคารจึงขอปิดให้บริการชั่วคราวและอยู่ระหว่างเร่งดำเนินการแก้ไข
เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพให้รองรับกับจำนวนผู้ใช้งาน โดยจะแจ้งเวลาเปิดให้บริการอีกครั้ง
โอ้โหคุณผู้ชมครับที่ผมบอกนะฮะเวลามันกำลังเลยกำลังกินกำลังใช้เลย
โมงเย็นนะครับประมาณสองทุ่มสิบนาทีแอปถึงกลับมาใช้งานได้นะครับ
ชาวบ้านเข้าไปตำหนิกรณีแอปล่มจนทำให้แฮชแท็กเป๋าตังล่มเนี่ยนะครับ ติดเทรนด์เป็นอันดับสามในทวิตเตอร์
บางคนกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จอย่างที่ผมบอกไปฮะกำลังจะจ่ายเงินโอ้โหเป๋าตังค์ล่มจ่ายไม่ได้
เงินก็ไม่ได้เอามาหรือเอามาก็เอามาไม่ได้ไม่พอนะครับต้องขอให้ที่บ้านโอนเงินมาให้ก่อน
หรือขอติดร้านเขาไว้ก่อนนะฮะถ้าร้านที่รู้จักกันแล้วเดี๋ยวกลับไปเอาเงินมา
หรือว่าเดี๋ยวมากินคราวหน้าเดี๋ยวมาจ่ายทดกันไป
บางคนพาครอบครัวไปกินหมูกระทะครับต้องรออยู่หลายชั่วโมงกว่าแอปจะกลับมาใช้ได้
ก็นั่งรออยู่อย่างนั้นแหละฮะนะครับจึงมีการแนะนำบอกว่า
สงสัยจะต้องเอาเงินติดตัวมาบ้างนะครับซึ่งมันก็เป็นทางที่ดีนะฮะ
จะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้นะครับคราวหน้าเผื่อมันล่มอีกนะครับ
ก็ต้องบอกว่าคือคนใช้เยอะเราดูจากยอดคนลงทะเบียนนะ
คนใช้เยอะจริง ก็ต้องเอาเงินสดพกติดตัวสำรองไว้หน่อยใช่ไหมคะ
เพราะบางร้านเขาก็ไม่ได้ร่วมโครงการนะเนาะ ใช่ค่ะ